คุณผู้ชมไปเสริมสิริมงคลเพื่อความโชคดีกันหน่อยนะคะ
ไปที่นี่เลยค่ะวัดเขากรวดจังหวัดราชบุรีค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะตามมาเลยนะคะ
เพราะว่าที่วัดเขากรวดตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนี่นะคะ
มีประชาชนจากหลายพื้นที่เขาทยอยเดินทางมากราบไหว้ขอพร
เพื่อให้มีโชคดีมีชัยรับปีใหม่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างภายในวัด
นี่จุดนี้แหละยอดฮิตมากน้องไปต่อ
ก็คือจุดที่เป็นไอ้หนังกะติ๊กเนี่ยเหรอคะ
อันนั้นเขาเอามาถวายไอ้ไข่ แล้วคุณดูค่ะ
ไอ้ไข่นี่คือมีหลายองค์มากเลย

ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยนะเป็นไอ้ไข่ที่อันเชิญมาจากวัดเจดี

แล้วว่ากันว่านะมีคนนะเคยมาขอแล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง
และรางวัลใหญ่อีกมากมายนับไม่ถ้วนค่ะคุณ
แม่สถิติดีขนาดนี้นะคะก็เลยมากราบไหว้กันเยอะ
ยังมีคนไปกราบไหว้องค์ราหู
องค์ราหูเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าไหว้เพื่อการสะดอกเคราะห์
ยังมีอีกนะคะก็คือท้าเวสุวรรณ
ทางวัดเนี่ยเขาก็ได้อันเชิญมาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างนะคะ
แล้วก็หล่อวัตถุต่างเหล่านั้นที่อันเชิญมาเป็นพวก สารต่าง
เอามาทำเป็นท้าเวสวรรณให้กราบไหว้บูชากัน
แล้วเมื่อสักครู่ที่เห็นมี มีมากมายเนี่ยเนี่ย มีพระพิฆเนศ ด้วย ถูก ต้องนะคะ โอ้ค่ะ มีพระ พิฆเนศมีหลายจุดเลย อะ
สิ่งที่หลายคนบอกชอบทำก็คือการเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันตะเกียงเขาบอกว่าปีใหม่มันจะทำให้ชีวิตสว่างสดใสรุ่งโร
ใช่แล้วค่ะก็เป็นการเสริมสิริมงคลกันไป
ให้ชีวิตของเรานี้สว่างสดใสสติปัญญาเฉียบแหลม
แล้วก็ยังถวายปัจจัยร่วมสร้างองค์หลวงปู่ทวดด้วย
อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคุณให้อาหารโคนม

ใช่ถ่ายชีวิตโคมาแล้วถูกไหมอ้าวโคจะอยู่ยังไงล่ะจ๊ะ
ก็ต้องมีกินย่งกินย่า เนี่ยถ้าคุณชนะอยู่เขาต้องชอบแน่เลย
เขาชอบให้อาหารโค นะคะแต่ว่าบุญคนนี้
ค่ะจิตใจดีแหละแต่สุดท้ายนะคะสิ่งที่จะจากกันไปก็คือ
เนี่ยค่ะจุดทูปค่ะจุดทูปเสี่ยงทายแต่ของใครของมันดูเอาเอง

สุดท้ายก็หวังว่าจะได้รับโชคดีปีใหม่ตั้งแต่ต้นปี
แล้วก็ไม่ลืมที่จะนำสิ่งที่เห็นเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคกันกลางเดือนนี้ด้วย
ไม่รู้จะเอาไปเสี่ยงยังไงเพราะว่าสิ่งที่เห็นมันละลานตามาก
ค่อยดูไปยังมีเวลาให้เราพิจารณาอยู่นะคะ
ใช้สติละกันนะคุณผู้ชมปีใหม่แล้วนะก็ใช้สติและวิจารณญาณกันเยอะๆแล้วกันนะคะ